พวกเราโหลดแล้วคุณราคาโหลดหรือยัง
โหลดแล้วเฮงฟันธง รายการต่อ
สามารถรับชมได้ทุกวัย

คารกรุงเทพ มากันเป็นครอบครัวเลย
ไม่ว่าจะเป็นลูกเสือพ่อเสือแม่เสือ

เชิญเราไม่ต้องเป็นเสือนะคะ เพราะว่าเธอคือเป็นคนใจบุญค่ะ
ใครก็ใจบุญแต่ ถ้าสมมติดูเทปทอล์กทะลุดาวในวันนี้แล้วนะฮะ อืม ค่ะ
พ่อหมอแม่หมออยากจะบอกว่าเฮ้ยมันอาจจะทำให้เรามีกำลังใจขึ้น มาบ้าง อืมอื
คุณเคยสังเกตไหมฮะว่าดาราหรือคนที่ออกทีวีทุกวันเนี่ย
กว่าจะมีวันนี้ได้เนี่ยเราก็รู้ว่าเหนื่อยลำบาก โอ้โหยาก
แต่ถ้าจะบอกว่า ดาวของเราในวันนี้ เป็นเด็กขายพวงมาลัย
พ่อเป็น กรรมกร เป็นเด็กขายพวงมาลัยอยู่วัดหลวงพ่อโสธร กรรมกรอืม อืม
อยู่ดีๆมาเป็นดาราได้เป็นถึงนางเอกอย่างนี้เขาเรียกว่า เฮงหรือดวง ดี ดวง อ่า
โอ้ต้องดูยาวๆนะ มันจะดูสั้นๆไม่ได้หรอกชีวิตนะ หนังชุดเรื่องยาว นี่ เอองั้น
งั้นดีเลยอยากจะให้ดูเพราะว่ายิ่งตอนนี้เนี่ยเป็นการกลับมาเหมือนเธอกลับมาในอีกหน้าที่หนึ่ง
แต่ว่าดูแล้วเนี่ยมั่นคง เดี๋ยวเรามาดูวันเช็คดวงด้วยว่าจะมั่นคงจริงหรือไม่ อืม
ตุ๊กตาอุบลวรรณค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ยเห็นออกหลาย
ช่อง เห็นออกหลายช่องมาก
เช้าสายบ่ายค่ำ คือออกเยอะเลย ค่ะก็หลายช่องก็ จะได้รับฉายาก่อนหน้านี้คือได้รับฉายาเป็นเจ้าแม่
เออเจ้าแม่อะไร เจ้าแม่ดาวเทียมเจ้าแม่เคเบิลเพราะว่าตอนแรกๆคือต้องบอกว่าเป็นดาราคนแรกค่ะ
ที่ลงมาทำทีวีดาวเทียม สมัยย้อนไปสัก ห้าหก ปีที่แล้วที่แบบมันเข้ามา
ยังไม่มีใครทำ ไม่มีใครทำคือทำอยู่ประมาณเกือบสิบช่องอะค่ะ
ทำยังไงสิบช่อง ก็วิ่งค่ะเช้าสายบ่ายเย็นคือห่างกันแต่ละรายการเนี่ยชั่วโมงหนึ่ง
พูดจนน้ำลายแห้งเลยไหมอะใช่แล้วตอนนั้นทำเนี่ยโหแบบชอบมากเพราะรับเงินสดทุกรายการเลย อืม
แล้วมันรับเงินสดตลอดค่ะ อืม แต่วันนี้ไม่มีการขายของห้าม ขาย ใช่
ไม่ขายค่ะ ไม่ไม่ได้เธอฉันอยากฟังไอ้เรื่องไอ้เรื่องเห็ดเขาอะฉันชอบ

คนที่ขายของเก่งพูดเก่งขนาดนี้

ชีวิตจริงเหรอคะ เป็นคนกล้ามากกว่า แล้วก็เป็นคนบ้ามุทะลุอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าถามว่าชีวิตจะมีอะไรที่มันลดผลตลอดแล้วก็เป็นคนที่ไม่อายทำกิน
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือพอเราตัวเองเราลำบากเนี่ยอะไรก็ได้ ทำ เคยนับ
เคยนับมาหรือยังว่าเราขายมาทั้งหมดกี่อย่าง

ไม่ตั้งแต่ทีวีเลยทีวีที่หนูขายนี่แหละในทีวีเป็นเรื่องเป็นราว
หนูขายให้ทุกคนเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนเป็นหน้าที่พิธีกรทำยังไงก็ได้

เพราะเขามาออกรายการเราเราต้องทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าขายของได้
เราต้องพูดให้เขาแบบขายได้มันคือ หน้าที่ของพิธีกรอืม
อีกหนึ่งหน้าที่ที่เธอขึ้นชื่อมากก็คือเรื่องของความช่วยเหลือคนอื่น ค่ะ
ถ้า ใครที่แบบต้องการความช่วยเหลือมา เธอจะช่วยทันที เพราะว่า ใช่
เพราะว่าเด็กๆ คือตุ๊กตาลำบากมากค่ะ แล้วก็ตัวเองไม่ได้มีอาชีพที่ดีมาจากไหน
วันหนึ่งเนี่ยได้กำลังใจจากลุงขอทานคนหนึ่งที่เขามาให้กำลังใจเรา
ก็เลยคิดว่าพอวันถ้าเรามีตังค์เราอยากทำรายการช่วยเหลือคน ก็เลยมาทำอืม
มาทำรายการช่วยเหลือคนโดยมอบอาชีพให้ แล้วก็จะใช้นักโหราศาสตร์เนี่ยแหละค่ะ อืม
หรือหมอดูเนี่ยมาดูให้ว่าคนนี้เหมาะกับอาชีพนี้ไหม
สมมุติคนนี้ตาบอดแต่แบบว่าเฮ้ยเขาขายก๋วยเตี๋ยวได้
ก็ให้หมอดูดูว่าเหมาะกับอาชีพเขาไหม แล้วก็มอบอุปกรณ์ขายก๋วยเตี๋ยว
มอบเงินมอบทุกอย่างช่วยเหลือเขาจนกว่า ทำมาแล้วกี่คน?
ตามต่อชีวิตด้วย คือหนูทำรายการจะไม่เหมือนคนอื่นที่แบบว่าขึ้นเลขบัญชีอะไรเงี้ยอืม
คือดูว่าทุกสามเดือนหกเดือนชีวิตเขาเปลี่ยนไหมถ้า ไม่เปลี่ยนก็ เออรู้จักหมอดูคนไหนบ้างที่เรานับถืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ก็จะบอกเขาว่าช่วยดูให้หน่อยว่ามันเป็นเพราะอะไรฮวงจุ้ยไม่

เอื้อมไม่ถึงเลยค่ะอาจารย์ลักษณ์เนี่ยคิวนะคิวทองมาก โอ้อย่าว่าคุณเอื้อม

เองก็มี เขาไม่ใช่จะดูให้ใครนะ

วันนี้เป็นดวงดวงของเราเลยนะโดยตรงที่เขาจะดูให้

หนูเป็นคนที่รู้จักนักโหราศาสตร์หรือว่าทำรายการเกี่ยวกับหมอดูมาเยอะมาก

คราวนี้เอาง่ายๆบาง คนบอกว่าแอปหรือเปล่าอืม
นี่เดี๋ยวเรามาร่วมพิสูจน์ว่าแอปหรือไม่แอปผ่านดวงดาวของคุณ

ปกติเนี่ยนั่งขายของ คนซื้อกันทั้งประเทศ
แต่เมื่อชีวิตของคุณจริงแล้วจะปากเก่งเหมือนขายของหรือเปล่า
เดี๋ยวช่วงหน้ากับท็อกทะลุดาวฮะ
ชีวิตเกิดมาพร้อมกับ ความ ลำบาก ความ ลำบาก

หนอนก็ไต่ยั้วเยี้ยเลย
ดูดวงของตุ๊กตาเห็นแล้วนะแบบ

มีปัญหาถูกหลอกนู่นนี่นั่น

แต่ เดี๋ยว เดี๋ยว เพราะเท่าที่ฟังมามันไม่มีอะไร ดีเลย
แค่หายใจก็ผิดแล้ว เออ
ตอนที่พ่อติดคุก แม่เป็นอมพฤกษ์ ค่ะ
ค่ะ ตอนนั้นคุณคิดจะฆ่าตัวตายเลย